ดูเหตุการณ์ชนแล้วหนีนะคะเห็นเรื่อย
รถกระบะสีดำสี่ประตูค่ะไปชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์อายุสิบเก้าปีเป็นผู้หญิง

เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา
รถกระบะคันนั้นคนขับรถกระบะคนนั้น
ยังไม่ออกมารับผิดชอบใด
คุณแม่ของน้องก็เลยมาร้องสื่อค่ะคุณผู้ชม
ประกาศตามหาคนขับรถกระบะคันนั้น
ให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำค่ะ
นี่นะคะ อ่า

แล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่รู้ตัวว่าชน

ชนมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ใช่ชนมด ครับ กระบะดำนะฮะ กระบะดำสี่ประตูจุดเกิดเหตุปักหมุดให้ค่ะ
บนถนนผนโยธินบริเวณบ้านสันคือหมู่ สิบสอง ตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ
คุณแม่บอกว่านี่แหละค่ะคลิปต้นเรื่อง
ใครที่ใช้รถใช้ถนนเวลานั้นพอจะมีกล้องหน้ารถ หรือใครถ่ายคลิปไว้ได้บ้าง อืม
ขอหน่อย จะเอาไปให้ตำรวจเป็นหลักฐานนี่สภาพน้องอายุสิบเก้าปีที่โดนชนนะคะ อา โอ้โฮ
ตาปูดบวมร่างกายบอบช้ำศีรษะก็แตกด้วยรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ
เสียหายแบบนี้แล้วเขาต้องซ่อมอะมอเตอร์ไซค์มันซ่อมได้
แต่ถ้าเกิดว่าคนเป็นอะไรไปมันซ่อมไม่ได้นะคะอ่าคุณผู้ชม
บอกอีกรอบหนึ่ง วันที่ สามสิบ เมษายนเวลาเกิดเหตุคือ
นี่จะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ใช่ค่ะอ่าแต่ว่าแม่ของน้องเนี่ย
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแม่จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ชื่อว่าคุณแม่ชะนิดาพารัญชนานนท์อายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าลูกสาวเนี่ยตอนนั้นที่ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
คือขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากทำงาน
แล้วก็จะไปบ้านเพื่อนที่ตำบลห้วยไคร้แม่สาย

รถกระบะขับตามหลังมาแล้วพุ่งชนอย่างแรงเลยนะคะ
ทำให้ลูกสาวแม่ได้รับบาดเจ็บแต่
คือรถกระบะใจดำมากเลยไม่จอดรถลงมาช่วยเหลือใดเลยนะคะ
ก็เลยฝากไปยังคนขับรถกระบะคันก่อเหตุบอกว่าออกมารับผิดชอบเดี๋ยวนี้นะ
แล้วก็อยากให้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยช่วยหน่อยช่วยส่งเบาะแสให้หน่อยนะคะ
ติดต่อแม่ได้นะคะหรือว่าติดต่อไปที่ตำรวจโรงพักแม่จันทร์ได้ค่ะ
ฝากตำรวจสพแม่จันทร์ด้วยนะคือเราก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแหละ

ดำเนินคดีต้องเป็นพี่ตำรวจนะ